ที่จังหวัดชุมพรเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทอง

หน้าสวนก็ปลาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้ว

ทีนี้นะคะเจ้าของสวนเข้ามาร้องสื่อเพราะว่า

เขาเป็นขโมยระดับท็อปเทคโนโลยี

โดรนบินสำรวจพื้นที่ก่อน
คนถามว่าลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ?

เพราะว่าสิ่งที่เขาได้ไปจากการขโมยมูลค่าถึง แปดหมื่น บาทด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สวนทุเรียนพันหมอนทอง
บริเวณแยกกิโลเมตรที่สิบแปดบ้านหน้าเขาหมู่ที่
ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
นายกิติศักดิ์แก้วบังตูปลูกทุเรียนไว้ยี่สิบแปดไร่ค่ะ
มีประมาณสามร้อยต้นให้ผลผลิตปีละกว่าสิบสี่ตัน
คิดเป็นเงินปีละหนึ่งล้านบาท
ล่าสุดเจ้าของสวนเขาบอกเดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะ
ถูกขโมยใช้วิธีการไฮเทคใช้โดรนขึ้นบิน
เขาบอกว่าเขาเห็นไม่ใช่ลำเดียวเห็นหลายลำ
บินสำรวจดูลาดเหลาก่อน
เพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับชุดปฏิบัติการภาคพื้นดิน
โอ้โห จัดเป็นชุดจัดเป็นขบวนการแบบ
ใช่ค่ะพอหลังจากกลุ่มที่อยู่ภาคพื้นดิน
เขาได้รับสัญญาณเขาจะเข้าไปลักลอบตัดทุเรียน
ตอนนี้ตัดไปแล้วประมาณหนึ่งตันนะคะความเสียหายไม่น้อยกว่า แปดหมื่น บาท
ขโมยกลุ่มนี้จะลักลอบตัดต้นละ สามถึงสี่ ลูก
โดยเฉพาะทุเรียนที่อยู่บนกิ่งสูงเพื่อไม่ให้เจ้าของผิดสังเกต
ก็เลยเป็นการตั้งสมมุติฐานว่าการที่เขาใช้โดรนบินเนี่ยนะคะ
จากจะเป็นการสำรวจพื้นที่ว่ามีใครอยู่ที่สวนหรือเปล่าแล้ว
ก็สำรวจบริเวณยอดของต้นด้วยเพราะว่าเขาจะเน้นตัดที่ยอดของต้นเท่านั้นนะคะ
เอาฟังเสียงเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ
น้องเขาที่มาเฝ้าเขาคนเชียร์แล้วว่า ผีพี่เล็กนี่คืออะไรเอ่ออะไรแอนผมบอกเอ้ยอะไรวะพอแล้วเอ้า
เครื่องบินบินเครื่องบินหนิงต้องว่าโดนแน่นอน
บินพอผม วิ่งออกมาจะแลแค่แข มันก็บินถอยลั่งบินขึ้นฝ่าเลยบิน
นี่แล้วก็มันให้ไปปั๊บ
เขาลงทุนมากนะคะสำหรับการเข้าไปขโมย
ทุเรียนที่สวนนี้นะคะบอกว่าเป็นทุเรียนนอกฤดูกาล
ราคาจะดีกว่าฤดูการปกตินี่เกือบเท่าตัว
พ่อค้าเข้าไปซื้อเป็นการเหมาทั้งสวน
ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่ปีนี้ทุเรียนเขาบอกมีปัญหานิดหน่อย
คือเจอฝนเจอลมหนักที่ภาคใต้ไง

สามารถเก็บเกี่ยวได้สองร้อยห้าสิบต้น

เงินที่จะได้ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ทีนี้มาเสียหายนี่แหละ
ใช่ค่ะแต่ว่ามาถูกขโมยแบบนี้นะคะ
เจ้าของสวนบอกอีกว่าเคยไปแจ้งความแล้วด้วยนะที่สพวิสัยเหนือ
แต่ตำรวจเวลามาส่งมาขับรถมาแล้วก็ตรวจอยู่แค่บนถนนเท่านั้นเอง

เจ้าของสวนบอกท้อมากตอนนี้คอยระวังด้วยตัวเอง
แล้วก็รอให้พ่อค้าที่มาซื้อเหมาแล้วก็มาตัดไปเองด้วยค่ะ
ทีนี้ตำรวจถ้าจะเข้าไปจริงต้องใช้ยุทธวิธีใหม่ด้วยเหมือนกัน
มีเครื่องตัดสัญญาณโดรนไว้เลยโอ้โหต้องขนาดนั้นนะฮะ